วันหยุดยาวค่ะพาคุณผู้ชมไปวัดกันหน่อย

ไป ไปไหว้พระด้วย

ใช่ได้ของแถมกลับมาด้วยเป็นตัวเลขต่างนะคะ
สองพื้นที่ด้วยกันพาคุณผู้ชมไปที่แรกก่อนแล้วกันนะคะ
ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะที่อำเภอลานศักดิ์

เขาบอกว่าประชาชนคึกคักเลยไปส่องหาเลขเด็ด
คือไปไหว้หลวงพ่อไปไหว้พระเสร็จแล้วก็ออกมาหาเลขเด็ดข้างนอกเนี่ยนะคะ
จุดนี้อยู่ใต้เต็นต์เป็นตะเคียน
ตะเคียนขนาดใหญ่ความยาวยี่สิบเมตร
เขาบอกว่าอายุกว่าสองร้อยปีแล้ว
ขุดขึ้นมาจากลำห้วยขุนแก้ว
เอามาวางไว้จุดนี้ชั่วคราวตั้งแต่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
กรรมการวัดจัดพิธีบวงสวงอันเชิญเจ้าแม่ตะเคียนมาเสร็จเรียบร้อย
บอกว่าปกติแล้วคนที่มาเที่ยวที่วัดห้วยศก

แต่คาดว่าหยุดยาวน่าจะมากกว่านี้ด้วยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เล่าลือล่ำลือ
เกี่ยวกับเรื่องของโชคดีเกี่ยวกับต้นตะเคียน
เขาบอกว่างวดที่ผ่านมามีคนมาขอเลขเด็ด
ถูกไปแล้วเลขท้ายสามตัวก็มี

ก็เลยเป็นแรงกระตุ้นให้มีคนมาส่องหาเลขเด็ดอยู่เป็นประจำ
แล้วต้นตะเคียนก็ขาวโพลนแบบนี้ไปเรียบร้อยนะคะ

วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ

นางหนูพิษวังราชพร้อมครอบครัว
ทำการขนย้ายเรือที่ขุดได้
เป็นไม้ตะเคียนโบราณความยาวสิบเอ็ดเมตร

เรือลำนี้ฝังไว้ที่บริเวณสวนหลังบ้าน
โดยที่ไม่รู้ว่าจมอยู่ตรงนี้มานานเท่าไหร่แล้ว

เคลียร์จะปลูกบ้านเพิ่มเติม
อ้าวมาเจอเรือจมอยู่ในดินพอดี

คุณหนูพิษบอกว่ามีเรื่องแปลกด้วย
ช่วงที่จุดทูบลมแรงขึ้นมาเลย

ชาวบ้านรู้ข่าวเล่าต่อกันไปนะคะ
บางคนแอบเอาแป้งมาโรยมาถูมาขอเลขเด็ด
แล้วก็มีเรื่องแปลกกับชาวบ้านอีกนะ

กลับบ้านไปไม่เป็นอันหลับอันนอนเลย
เขาบอกว่ามีสิ่งมารังความเขา

เขาไม่แน่ใจไงว่าอะไรไปรังความ

เท่านั้นแหละค่ะเจ้าของบ้านอยู่ไม่ได้เลยนะคะ
ต้องเอามาถวายที่วัดเพราะเธอก็ระแวงเหมือนกันนะคะ
แล้วชาวบ้านก็ตามไปเรียบร้อย

ตอนนี้ค่ะสภาพเป็นแบบนี้นะคะที่วัด
อ่า โอ้โห